ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ โอลี่คัมรี่
ดีกว่า จากที่ฝ่ายกฎหมายให้
ยังไม่ได้มีการ เตรียมอะไรนะครับ
กับทางฝ่ายกฎหมายพระธรรมกายหรือยังครับ
ตอนนี้หลวงพี่ก็ทราบพร้อมกับสื่อมวลชน
และคิดว่าเราน่าจะรู้พอกันนะครับ
ว่ามีเรื่องของการให้ข่าวต่างฝ่ายก็ต่างให้ข่าว

วันนี้เราต้องหันหน้ามามองกันกับเรื่องข่าวเกี่ยวข้องกับวัดพระธรรมกายนะคะ
เพราะว่าผ่านคืนวันที่สามสิบเป้งมาเนี่ยนะคะ

คำถามคือว่าสถานการณ์จะเดินไปแบบไหน
สัปดาห์ก่อนที่เราจัดรายการเรื่องนี้กันนะคะ

ว่ามันเหมือนภาพที่กลับไปย้ำภาพเดิม

แต่เหมือนกับภาพเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนตามสถานการณ์นะคะ
แต่สิ่งหนึ่งที่อาจจะเห็นว่าคราวนี้เปลี่ยนไปก็คือว่า
การออกมาให้สัมภาษณ์ของหน่วยงานอื่น
และคำให้สัมภาษณ์ที่มีน้ำหนักมาก

ว่ารอบนี้จะไม่เหมือนรอบที่แล้ว

รู้เหมือนกับยังอยู่ในรั้วของวัดพระธรรมกาย

ของอดีตเจ้าอาวาสพระธรรมชโย

เรียนเชื่อว่าคือถ้ามีระลอกข่าวของวัดพระธรรมกายมา
อาจารย์มโนก็จะต้องตะเวนให้สัมภาษณ์ไปรายการ

เพราะว่าเราสัมภาษณ์กันหลายรอบแล้วเรื่องวัดพระธรรมกาย

เนี่ยมีคนเห็น

อาจารย์ตกลงตั้งแต่ทั้งหลายทั้งปวง

คือผมมีมี กัลยาณมิตรนะครับ
มีลูกศิษย์มีคนรู้จัก

ซึ่งคอยแจ้งข่าวผมตลอดนะครับ

แต่เขาก็อยากเห็นวัดเนี่ย
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะครับ
ไม่ใช่เป็นไปแบบนี้นะครับ

วัดเนี่ยได้มีการบริหารงานที่ไม่โปร่งใสเลยนะครับ
แล้วก็ดำเนินการโดยหาผลประโยชน์
ซึ่งเป็นเงินทองจำนวนมาก
แล้วก็ไปผิดทางจากพระธรรมวินัย

แล้วก็ผมก็ได้รับข้อมูลต่างเหล่านี้เรื่อยมานะครับ
อาจารย์มโนคะเรียนขอตรงนี้ก่อนนะคะ
คือวัดพระธรรมกายไม่ใช่เท่ากับพระธรรมชโยใช่ไหมคะ?

แต่ภาพที่ออกมาที่เขาพยายามจะสร้าง
สร้างภาพให้กับลูกศิษย์ลูกหากับสาวกทั้งหลายเชื่อว่า
พระธรรมชโยเท่ากับพระพุทธศาสนาของโลก
ถ้าพระธรรมชโยเกิดอะไรขึ้น

เพราะฉะนั้นคนที่ศรัทธาเนี่ยจะทุ่มศรัทธาไปเต็มที่
นะครับ มันแกนของกลุ่มเนี่ยกลุ่มนี้นี่คุยกันไม่รู้เรื่อง
ให้เหตุผลไม่รู้เรื่องเขาก็จะยืนยันว่า
หลวงพ่อบริสุทธิ์ ถูกกลั่นแกล้ง

แล้วก็เขายอมไม่ได้จะให้คนมาจับหลวงพ่อศึก

พุทธศาสนาของโลกนี่หมดจริง
เขาก็บอกกันอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นก็จะมีส่วนใหญ่ก็ผู้สูงวัยนะครับ
สตรีที่วัยเกินหกสิบไปแล้ว

อยู่ในกองพลจักรพรรดิหัสวรรค์ปัญญาเทพ

กิจวัตรประจำวันกันคือว่า

โดยใช้ชื่อต่างกัน
แล้วกระจายหยอดข่าวเข้าไปเนี่ย

เป็นมาตั้งตั้งแต่กบินห้าเก้าก่อนนั้นอีกนะครับ
แล้วก็มีจำนวนคนที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นของเขานะครับ

อีกส่วนหนึ่งอันนี้ก็เป็นกอง
เขาเรียกกองพันกายสิทธิ์
ส่วนใหญ่ก็เป็นสตรีเอาไว้ตั้งแต่ สี่สิบถึงหกสิบ
พวกนี้มีแรงเคลื่อนไหวเดินเดินเดินได้เร็ว

แต่พวกนี้ก็จะคอยเคลื่อนไหวเร็ว
จากจุดนี้ไปจุดนี้โยกย้ายกำลังนะครับ

คนในวัดตอนนี้มีไม่มากครับ
ตอนนี้เหยียบคันเร่งที่สุดนะครับ

ไม่เกิน สองพัน นะฮะ จากต่างจังหวัด

รวมกันแล้วให้มากที่สุด
จะได้ประมาณ สี่พัน เท่านั้น
แต่ข่าวจะบอกว่าโอ้เรามีเป็นหมื่นเรามีเป็นแสน
อย่าขู่ให้ทำให้ลูกศิษย์ตกใจนะ
ถ้าตกใจแล้วอะไรก็เกิดขึ้นได้
อย่างนี้อันนี้อันนี้ก็คือการวิธีขู่
แต่บอกคุณครูไม่ใช่อันนี้ขอความเห็นใจ
ทำไมอาจารย์ประเมินตัวเลขเขาน้อยนักล่ะคะ
ตัวเลขเหล่านี้ได้จากได้จากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ภายในครับ

พักกันเท่านี้ไม่เกินนี้
คือเดี๋ยวนะคะตัวเลขที่อาจารย์แสดงล่าสุดนี้
บวกสองพันเนี่ยนะคะต่างจังหวัดบวกกรุงเทพเนี่ย

ศรัทธาต่อตัวอดีตเจ้าวาดน้อยแบบน้อยลง

เพราะข้างในโทษนะคะถ้าพูดกันแบบทางโลกก็คือ

คือมันเกิดอะไรขึ้นคะที่อาจารย์พูดตัวเลขแค่นี้ค่ะ

สมัยตอนกะบินห้าเก้าวันที่สิบหกนะครับสิบหกมิถุนาเนี่ย

ทั้งวัดเลยที่ระดมกันมาได้ แปดพัน

เพราะว่าการปฏิบัติการต่างของวัดที่ออกมา

กฐินสามัคคีที่เกิดขึ้นเมื่อเมื่อต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยที่ผ่านมา
เป็นกระถิ่นสามัคคีที่สร้างความโอ้โหความเบื่อหน่าย
เขา บ่นกันกลด่ากันทั่วเฟซทั่วอินเทอร์เน็ต

เพราะตอนนั้นเนี่ยเดือนกรกฎาคม

กฐินวัดพระธรรมกายไม่เข้าเป้า

เป้าปกติวัดพระธรรมกายทำกฐินแล้วต่ำกว่าพันล้านนี่ถือว่าแย่มาก

แต่ที่ผมทราบมาเนี่ยหมื่นล้านก็เคยมีครับ

ปี สี่เจ็ด นี่หมื่นกว่าล้าน นะครับ
แต่ต่อมา ต่อมางวดปีนี้เนี่ยน้อยไป ผิดปกติ
คือจะเป็นเจ้าภาพกระถิ่นวัดพระธรรมกายได้เนี่ย
คุณจะต้องเขาเรียกวางเดือน

คือเอาเงินมาวางด้วยไม่ใช่คุณพูดว่าคุณอยากจะเอากระถินมาทอด

เวลาเราเราไปไปซื้อรถเนี่ยเราเอาเงินไปดาวน์ใช่ไหมครับ

ก็นี้พระเดชพระคุณที่เคารพของผมเนี่ยก็บอกว่าเราใช้ศัพท์ใหม่
วางเดือนเดือนมันใหญ่กว่าดาว

แล้วก็ดูแล้วไม่เข้าเป้า เพราะงั้นก็เลยคิดใหม่
เราทอดกระถินทีเดียวทั้งประเทศ
หมื่นวัดวัดละแสน นะครับแล้วก็แต่ไม่บอกชื่อวัด
ญาติโยมก็เฮเข้ามาทำบุญกันใหญ่
นึกว่าเราจะทอดทำบุญที่นี่ทีเดียวใช่ไหมครับ
ไปถึงหมื่นวัด วัดละแสน ค่ะ
คราวนี้เงินไม่ได้ออกไปตามนั้นครับ
เวลาจะเอาเงินไปเอาไปทอดผ้าป่าจริง

ก็ให้ผู้นำบุญแต่ละจังหวัดนะครับ
เอา ผ้าไวนิว ที่วัด

ดีไซน์เรียบร้อย เป็นกฐินสามัคคีโดยพระเทพยานมหามุนีวัดพระธรรมกาย

คราวนี้กฐินสามัคคีแต่ละวัดเนี่ยแต่ประเพณีแต่ละแห่งก็มีความหลากหลายออกไป
ญาติโยมแต่ละวัดก็มีความหลากหลายออกไป
แต่ทุกแห่งเนี่ย ผู้นำบุญวัดพระธรรมกายก็เข้าไปแจมเลย
บางแห่งถึงโอกาสเทคโอเวอร์เลย ทำเป็นพิธีแบบวัดพระธรรมกายเลย
คราวนี้คนก็อึกอักอึกอักบางคนก็ลงเฟซประนามกันเยอะแยะ
เป็นเป็นข่าวเป็นเรื่องเลยกลายเป็นกสินแตกสามัคคี
เป็นในจังหวัดต่างๆนี้ทั่วประเทศนะครับ
อาจารย์ที่อาจารย์อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่า
คือเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
คือไม่ใช่ว่าคนจะศรัทธามากมาย
หรืออาจารย์จะบอกว่าเพราะสถานการณ์มันมาแบบนี้ไง
ทำให้คนค่อยเห็นค่อยเสื่อมศรัทธาไปเอง
แล้วก็แสดงให้เห็นเมื่อช่วงกลางปีที่ผ่านมา

โดยเฉพาะยิ่งญาติโยมผู้นำบุญเนี่ย
มาจาก ศูนย์สาขาต่างๆทั่วประเทศใช่ไหมคะ
แล้วศูนย์การค้าต่างๆทั่วประเทศเนี่ย
เขาไปแล้วก็เกิดปฏิกิริยาโต้กลับที่ไม่ดี

มีมีคำสั่งออกมาว่าต้องไป
ต้องไปแก้ข่าวอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะ ค่ะ
แล้วเพราะว่ามันออกไปกระจายตาม Facebook อะไรเยอะแยะมาก

เพราะงั้นจำนวนสาธุชนที่เข้าวัดนะครับ
รถฮวบจากต่างจังหวัด
เพราะว่าปฏิบัติการกฐินครั้งนั้น
อยากได้เงินน่ะพูดง่ายๆอยากเงินเอาเงินจากกระเป๋าชาวบ้านน่ะนะครับ

แล้วที่ส่งไปไม่บอกว่าหมื่นวัด
ไม่ได้ประกาศเลยว่าวัดไหนได้เท่าไหร่กี่สตังค์
เพียงแต่ว่ามีภาพมีภาพไวนิวของพระเทพยานมหาหมุณี
ว่ามาทำบุญตรงนี้ก็คืออันที่อันที่เขาเบื่อหน่ายนะครับ
แล้วเป็นมาหมดเลยแล้วก็ทุกคนก็รู้สึกว่าโอ้อะไรกันเนี่ย
แล้วผู้นำบุญทั้งหลายที่ไปแต่ละวัดนั้นเขานึกว่าเขารู้จักพระ ญาติโยมเขาก็
มีปฏิกิริยาโต้กลับออกมาศรัทธาก็ตกนะครับ
อาจารย์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะเราคุยกับหลวงปู่พุทธอิสระ
หลวงปู่พุทธอิสระบอกว่าจริงๆแล้วถ้าเปรียบเทียบกันรอบที่ผ่านมา
จังหวะก็ยังไม่ดีเท่ารอบนี้ถ้าจะมีการดำเนินการกับอดีตเจ้าวาดนะคะ
คำถามค่ะอาจารย์ถ้าอาจารย์มโนเล่ามาแบบนี้เนี่ยอาจารย์กำลังจะบอกว่า
เอาเข้าจริงจังหวะนี้เนี่ย จะเป็นของจริงซะกว่ารอบที่แล้วด้วยซ้ำหรือเปล่าคะ
คืออาจารย์กำลังจะอธิบายแบบเดียวกับหลวงปู่พุทธอิสระเหรอคะ?
ผมคิดว่ารอบนี้จริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งรองศรีวราเนี่ย
เมื่อ เมื่อวาน นะครับที่ท่านมีหนังสือไปถึงพระทัตตชีโบเนี่ยพระทัตตชีโบตัวจริงครับ
เป็นประธานในในกลุ่มห้าเสือเนี่ยนะครับแล้วอยู่ในวอรุมทุกครั้ง
แต่ว่าจะแสดงความเห็นตัวเองผ่านสองพระสองรูป
สมชัยฐานวุฒโธ หรือ พระแอร์พระครูแอร์
สองคนนี้จะเป็นเป็นกระบอกเสียง
ถ้าจะคลุมพวกญาติโยมผู้หญิง
กองพลจักรพรรดิหัสวรรค์ปัญญาเทพเนี่ย
ก็จะเป็นพระครูแอร์
ส่วนถ้าเป็นจะคุมพระในวัด
แล้วมากหน่อยก็จะเป็นพระสมชัยฐานพุทธโธ
ซึ่งเป็นน้องของเสียสอง
พื้นจบแพทย์รุ่นน้องผมเอง

เพราะงั้นพูดแล้วมีน้ำหนักกว่า
อาจารย์ที่อาจารย์อธิบายมานะเดี๋ยวที่ฉันขอมาต่อ
ขอพักก่อนเดี๋ยวมาต่อว่าคำถามคือว่า

คำถามคือว่ารอบนี้อาจารย์มโนเองนะ

และรอบนี้เนี่ยจบไหม

กับอดีตเจ้าอาวาสธรรมชโยสักครู่ค่ะ
อาจารย์มโนคะถ้าเอาคำให้สัมภาษณ์ของคุณองค์อาจธรรมนิธา

แล้วก็บอกเอาไว้เผื่อซะด้วยซ้ำไป

เป็นจังหวะที่ทางวัดแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหา

ว่าจะไปสวดมนต์ไปทำบุญไปรวมตัวกัน

แต่เอาล่ะเมื่อมาเปรียบเทียบกับคำให้สัมภาษณ์ของรองผบตร.
อาจารย์คิดอย่างหลวงปู่พุทธอิสระไหมคะ
ว่าจังหวะนี้ยังไงก็เหมาะกว่า
จังหวะนี้อาจจะเป็นจังหวะของจริงแล้วก็ได้

ผมเชื่อว่าครั้งนี้ของจริงครับ
แล้วก็มีปฏิบัติการแน่นอนนะครับ

อาจารย์แต่ไม่ง่ายนะคะต่อให้อาจารย์บอกว่า
ตัวเลขน้อยลงกว่าเดิมก็ตาม
ครับ ตัวเลขน้อยลงก็จริง
แต่ วัดพระธรรมกายเนี่ย
ข้อดีเขาประการหนึ่งคือว่า
การหาข่าวเขาดีมาก
เขามีคนของเขาแทรกซ้อนอยู่ทุกแห่งเลย
ไม่ว่าจะเป็นใน อายการ

ไม่ว่าจะเป็นในกรมตำรวจ

แม้อยู่ในสำนักนายกก็ตาม
เขามี ข้าราชการเหล่านั้นเป็นลูกศิษย์วัดเหรอคะ

ทำด้วยศรัทธานะครับ
แล้วเราเราไม่รู้เลยว่าเป็นใคร
แล้วพวกนี้จะให้ข่าวขึ้นมา
ยกตัวอย่างวันพุธที่แล้วเนี่ย

โฆษกอัยการแถลงเวลาสิบนาฬิกาใช่ไหมครับ
ประชุมกันว่าจะมีการสั่งคดี ค่ะ
นาฬิกาวัดพระธรรมกายแก๊งห้าเสือ
ประชุมกันแล้วว่าจะมีการสั่งคดีวันนี้
เตรียมคนเตรียมกิจกรรมต่างๆได้

เราจะมีการสวดปัญญาสมวาน
มีการจัดประลำพิธีขึ้นมา
แล้วก็เกิดอาคารเรียกว่ามหาประชาคม
เกิดที่คร่อมบนถนน
ที่จะเข้าวัดพระธรรมกายพอดีเลย

ก็มีรถรถเครนสองอันมาปิดทาง

มีการสวดมนต์มีการตั้งที่ที่พระนั่งขึ้นมานะครับ

แล้วก็มีเก้าอี้ต่าง
แล้วก็ให้คนที่อยู่แถบวัดพระธรรมกายเนี่ย
ชาวบ้านคลองสามเข้ามาร่วมงานด้วย
เอา นายกอบตอะไรต่างเข้ามา
รองนายกอบตเข้ามา
เอาคนที่นามสกุลใหญ่เข้ามา
เพื่อมาร่วมงานเพื่อให้รู้ว่าเรามีคนเยอะนะ
ให้คิดว่ามีเงินมีคนเยอะ
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งนะครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญเนี่ย
ประตูห้าเข้ามาเนี่ยก็ถูกปิด
ประตูสาม รถเข้าไม่ได้แล้ว
เปิดให้เฉพาะคนผ่านเข้าผ่านออก เท่านั้น ค่ะ
แล้วตรงตรงระดับตรงถนนสุขสบายเนี่ย
ซึ่งเป็นทางสำคัญที่จะเข้า
เข้าตรงกึ่งกลางวัดนะครับประตูสาม
ตอนนี้เนี่ยก็เต็มไปด้วย
ที่พักอาศัยของอุบาสิกาทั้งหลาย
ที่มาพักปรากฏอยู่นอนเต็นต์นอนอะไรกันอยู่
มีซ่วมปลูกเรียงลายกันไปหมด
เรียนขออนุญาตค่ะขอแทรกเลยค่ะอาจารย์

อาจารย์จะบอกว่าอาจารย์มโนตอนนี้รู้แผนรอบนี้

ถ้าสมมุติว่าอาจารย์รู้เนี่ยนะคะ

กำแพงสมาร์ทครับ งวดนี้
คือวัดพระธรรมกายนี่ไม่มีอาวุธ
ไม่มีการสะสมอาวุธไม่มีกองกำลัง
ไม่มีระเบิดไม่มีอาวุธแน่นอน
แต่สิ่งที่เขาจะใช้เป็นอาวุธก็คือ
โทรศัพท์มือถือ ซึ่งแต่ละคนจะพกไว้

เผื่อว่าจะมีเจ้าหน้าที่จะบุกมา
แล้วแต่ละคนเนี่ยก็จะเตรียมไว้เลย

ก็จะมีปฏิบัติการตามลำดับกันเช่น
ตำรวจเข้ามาปุ๊บเขาจะก้มลงกราบ
ขอร้องเลยวิงวอนให้
อย่ามาทำอะไรหลวงพ่อหลวงพ่อบริสุทธิ์ อ่า
ตำรวจก็จะหยุดชะงัก

ถ้าไม่ฟังปุ๊บเนี่ยคราวนี้เขาก็ใช้วิธีที่

โผล่เข้ากอดเอวตำรวจ

แล้วก็มีคนคนคอยถ่ายวีดีโอคลิปไว้
ถ้าตำรวจผลักออกไปเจ้าหน้าที่ผลักออกไป

เอาก็ส่งไปเอาเฉพาะภาพที่ดูแล้ว

อาจารย์มันก็คืออยู่ในนิยามกำแพงมนุษย์นั่นแหละ

สมาร์ทโลกมนุษย์ที่มีการจัดตั้งนะครับ
มีมีมือถือสมาร์ทโฟนนะครับ
ซึ่งเป็นอาวุธสำคัญในการในการประชาสัมพันธ์
คราวนี้คราวนี้จะเข้าไปจะแหวก smart wall เนี่ย
ไม่ง่ายเพราะว่ามีจำนวนคน

แต่ว่าเป็นคนที่มีการฝึกตลอด
มีการสอนมีการฝึกปลือ

แล้วเวลานั่งเขาก็จะสอนแบบ

นั่งสมาธิคล้องแขนกัน

เวลานั่งสมาธินี่น้ำหนักมันจะทิ้งลงกับพื้นถูกไหมฮะ ค่ะ
คล้องแขนกันอยู่นิ่ง

อ๋อค่ะ คนยกเท่า ไหร่กี่คนนะครับ
อาจารย์อันนี้คือยุทธศาสตร์ล่าสุด
ที่ ที่อาจารย์ได้ข่าวมา ว่าจะใช้แน่ ล่าสุด เขาจะ
อาจารย์เหลือเวลาน้อยค่ะเรียนถามแบบนี้เลย

ทำให้คนตีความว่าตกลงอยู่หรือไม่อยู่กันแน่

หลวงปู่พุทธอิสระพยายามจะบอกดิฉันในคำตอบ

เหมือนกับว่าเอ๊ะจะอยู่เหรอ
เหมือนหลวงปู่จะพยายามบอกว่าไม่น่าจะอยู่แล้ว
อยู่เตรียมกันอย่างดีด้วยซ้ำไป
เรียนถามอาจารย์เอาวันนี้ค่ะตกลงอยู่ในวัดหรือไม่อยู่ในวัด
อยู่ครับในพื้นที่๑๙๖ไร่ไม่ได้ไปไหน
คือถ้าเจ้าหน้าที่เข้าไปถึงได้เจอแน่
ค่าเข้าไปเว้นไว้เว้นไว้ตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
เพราะเวลาเวลาตั้งแต่กบินห้าเก้ามาถึงปัจจุบันหกเดือน
เดือนนี้เขาสร้างอะไรต่างได้ภายในวัด
เช่นอุโมงลับที่ไม่มีใครรู้เลย
งั้นเลยเหรอคะครับแล้วเขาเข้าไปซ่อนตัวในนั้น

อาจารย์ค่ะไม่เกินหนึ่งนาทีคำถามคือถ้าอาจารย์ประเมินเอง
รอบนี้เนี่ยถ้าเจ้าหน้าที่เข้าไปดิฉันไม่อยากใช้คำว่าบุกนะ
มันดูรุนแรงนะคะเจ้าที่เข้าไปอาจารย์ว่ารอบนี้จบไหม
ตรวจค้นวัดได้เต็มที่สแกนทุกพื้นที่ได้นะครับ
ร้อยเก้าสิบหก ไร่ สถานที่ต้องสงสัยทั้งหมดได้นะครับ
แล้วก็จะเจอหลักฐานอะไรต่างมากมายได้นะครับ
แต่เจอไหม อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่เจอ
เพราะผมคิดว่าเขามีเวลาที่เพียงพอในการที่จะสร้าง
หลุมหลบภัยที่ไม่มีใครรู้ล่วงรู้เลย

ต้องต้องเป็นคนที่สื่อเนี่ยถามอยู่เยอะนะคะ

แต่ว่าเรื่องนี้ต้องค่อยตามทีละวันค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าขั้นตอนเอาจนถึงวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะ
ก็ยังไม่รู้เลยว่าตกลงเข้าวันไหนจะเข้าไปแล้วเจอไหม
อาจารย์ค่ะวันนี้ได้ประเด็นขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ

วันนี้ลาไปก่อนค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
โปรดติดตามตอนต่อไป